สวัสดีค่ะสวัสดีครับข้าวใส่ไข่สดใหม่ให้เยอะโอเคฮะดีครับผมโอเคฮะ
มองอะไรกันน่ะ นี่แฟนเขาซื้อให้เธอรู้ยัง สวยไหมเธอ ไหนดูสิรู้แล้วเขาโชว์แล้ว
สวย เฮ้ยวันเกิดใช่ไหม รัสเซียเสื้อรัสเซีย อืม แล้วเมื่อวานเขาทำยังไง
เสียนี่แน่ เมื่อวานเขาทำไงเขาจัดรายการเขาทำอย่างเงี้ย
ทำไมอะ อ้าวชื่น คิดถึง ขอสามคำ ไปกันใหญ่ แองจี้ขอสามคำ
ไปกันใหญ่ ไม่เอาดีกว่าแม่ อะไรพูดมาอย่าแอมแอมจี้ขอสามคำ ก็นี่เช็คดวงไง
เช็คดวงเหรอเอาหมอดูมานั่งเช็คดวงเหรอความรักเหรอ ใช่
ดวงความรักคุณนายม้าปีหน้าเป็นยังไง ดีค่ะ ดี อย่าไปอวยกันเอง
เมื่อกี้แกคุณแม่หมอไม่ต้องดูแล้วค่ะเพราะคุณแม่ดูเองเล่าให้ฟังหมดแล้วโกรธกัน
เพราะอะไรผู้ชายไปเชียงรายแล้วก็เลยบอกว่างั้นเธอก็ไปเลย
ไม่ต้องมาวันเกิดฉันละไปไกลๆยาวๆไปเลยว่ะ อ๋อไล่ไล่แฟน
ทำยังไงคุณมายม้ากดผมใหญ่แล้วครับตอนนี้ทำยังไงดี
เห็นไหมนักร้องลูกทุ่งที่แบบว่าโดนแฟนเด็กกว่า ยี่สิบเจ็ด ปียังต้องยอมแพ้ม้าไม่เห็นเหรอ

ไม่อ่านเดี๋ยวก่อนเรื่องนี้เขาดูกันแต่เขาติดตามกัน

พี่หนุ่มถ้าวันหนึ่งฉันมีผัวแล้วฉันเป็นอย่างนี้เธอต้องตีฉันนะ

ชอบชอบไปจับผิดชอบไปหาว่าชายวอกแวก

ไป เรื่องแรกวันนี้แน่นอนนะครับวันนี้เมื่อตอนประมาณสัก สิบโมงสี่สิบห้านาทีหกศพ
เป็นฆาตกรต่อเนื่องก่อนหน้านี้ไปก่อเหตุเอาไว้ในปี สองพัน
ไปฆ่าโหดคนถึงห้าคนซึ่งเป็นผู้หญิงทั้งหมดเลย
และที่สำคัญที่สุดนะฮะเขาจะเหมือนกับซื้อบริการแล้วก็ไปมีเพศสัมพันธ์
หลังจากนั้นก็ฆ่าโดยการทำให้ขาดอากาศหายใจ
หลังจากนั้นถูกจับไปนะครับแล้วก็ลักษณะเหมือนตอนแรกเนี่ยถูก ประหารชีวิต เนี่ยกดน้ำก็มี อืม
หลังจากนั้นเนี่ยนะฮะ ได้ลดโทษมาเป็นจำคุกตลอดชีวิต
พอลดโทษจำคุกตลอดชีวิตเสร็จปุ๊บเนี่ยแน่นอนนะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยก็เหลือห้าสิบปี
พอสิบปีแล้วก็เป็นนักโทษชั้นดีนะครับแล้วก็เลยลดลงไปเรื่อยๆก็เหลือแค่สิบสี่ปี ติดไปสิบสี่ปีนะฮะสิบสี่สิบสี่หรือสิบแปด
ปีก็หลังจากนั้นพอออกมานะครับก็ไปก่อเหตุนะครับฆ่านางรัศมีมุริจันทร์หรือว่าฝ้าย
อายุห้าสิบเอ็ดปีนะครับคนล่าสุดเลยซึ่งเป็นแม่บ้านโรงแรมแห่งหนึ่ง

พอออกมาปุ๊บกลายมาเป็นว่าตัวเขาเองเนี่ยไปรู้จักไปสารสัมพันธ์กับผู้หญิงที่ชื่อไฟล์
แล้วก็มาคบหากันพอหลังจากนั้นปรากฏว่า ไฟล์กับทางคิดเนี่ยทะเลาะกัน
เพื่อนบ้านได้ยินนะฮะเดินเข้าไปถามว่ามีอะไรเกิดขึ้น
ปรากฏว่าคิดนั้นรูดม่านออกมาแล้วบอกเลยบอกว่าไม่มีอะไร

เพื่อนบ้านกลับบ้านนะครับโทรตามญาติมาบอกเนี่ย
ญาติของฝ้ายฝ้ายกำลังมีปัญหานะให้มานะญาติมากันนะครับ
หลังจากนั้นเข้าไปดูในบ้าน ไม่เจอ ไม่เจอทั้งคู่ อืม
หลังจากนั้นญาติก็รอคอยว่าเอ๊ะเมื่อไหร่ไฟล์จะกลับมาสักทีก็เริ่มเป็นห่วง
เสร็จไม่กลับมาญาติก็เลยออกมายกมือไหว้เจ้าที่เจ้าทางบอก
ขอให้เจอฝ้ายเถอะ ฝ้ายอยู่ที่ไหน
รัศมีภูริจันทร์อยู่ที่ไหนขอให้เจอทีเถอะนะ
หลังจากนั้นญาติเดินกลับเข้าไปในบ้านอีกทีหนึ่ง
ปรากฏว่าไปเห็นมือของคนคนหนึ่งเนี่ยหลุดออกมาจากใต้ฟูกที่นอนหกฟุต
กลายเป็นว่าพอเปิดที่นอนขึ้นมาไปเจอคุณฝ้ายเนี่ยนะฮะเสียชีวิตอยู่
ในลักษณะ ถูกฆ่านะฮะมีสาย โทรศัพท์สายชาร์จโทรศัพท์มือถือนะฮะรัดไว้ที่ขา
ส่วนที่คอก็จะมีเป็นลักษณะเหมือนแบบเทปเนี่ยพันเอาไว้
แล้วนายคิดเนี่ยหายตัวไป
ทีนี้ตำรวจก็ เริ่ม ตามประชาชนสังคมเริ่มถามว่า ทะเลาะ กัน
ทำไมถึงปล่อยไอ้คิดคนนี้ออกมาอีกทั้งที่ครั้งที่แล้วเนี่ยปีสี่แปด
มันฆ่าคนไปถึงห้าคนด้วยกันนะครับหลังจากนั้นแน่นอนครับว่าตำรวจพยายามประชาสัมพันธ์
กองปราบประชาสัมพันธ์ออกไป จนกระทั่งวันนี้ล่ะครับล่าสุดเลย
นะฮะมีพลเมืองดีชื่อว่าน้องเรเป็นผู้ชายนะครับ ได้มีการไปเจอ ผู้ชายคนนี้ ใกล้ฟูก
น่าสงสัยเพราะเห็นว่ามีคิ้วเนี่ยมีรอยแผลเป็นที่คิ้วซ้าย
หลังจากนั้นตำรวจค่อนข้างจะมั่นใจนะครับไปดักเลย
ไปดักรอตรงรู้สึกเป็นโคราชนะฮะ
แล้วขึ้นไปชาร์จตัวแบบนี้คุณผู้ชมครับ

สมคิดถูกจับสมคิดนี่ชื่อว่าแดงนะ

แล้วตอนนี้มีการควบคุมตัวนะครับไปสอบสวนที่สภ.ปากช่องจังหวัดนครราชสีมา

เดินทางไปยังกองกำกับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูทรภาคสาม
ที่ศูนย์ฝึกอบรมตำรวจภูทรภาคสามนะครับ
อยู่ที่ตำบลจอหอที่นครราชศรีมา
แล้วก็จะมีการส่งตัวนะครับให้กับทางตำรวจภูธรภาคสี่

เพื่อส่งพนักงานสอบสวนเจ้าของคดีดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป

คือก็เรียบร้อยแล้วนะครับ
ส่วนประวัติของเขาคุณผู้ชมครับ
แน่นอนนะว่าเด็กเนี่ยเขาอยู่กับพ่อ
แล้วน่าจะเห็นพ่อกับแม่มีความรุนแรงเหมือนกับในครอบครัว
พ่อเลยพาตัวเขาเนี่ยไปฝากไว้กับลุงที่นครศรีธรรมราช
ลุงเองเนี่ยค่อนข้างจะนักเลงเหมือนกัน
ก็ไม่ค่อยจะลงรอยกับคิดสักเท่าไหร่
มีการทะเลาะเบาะแว้งมีการลงมือลงไม้กัน
จนสุดท้ายแล้วเนี่ยลุงบอกมึงจะไปไหนก็ไป
คิดก็ออกมาตอนที่เป็นวัยรุ่นนะฮะ

ปรากฏว่าไปในพื้นที่ที่คุณพ่ออยู่ถูกรุมกระทืบ

ทีนี้ประเด็นสำคัญหลังจากที่เขาถูกจับไป
เมื่อปีสี่แปดนะฮะ
หลังจากนั้นปีประมาณสักห้าเก้าคุณผู้ชมครับห้าแปด
เนี่ยมีคนเข้าไปสัมภาษณ์เขา
ผ่านทางลูกกงก็คือในคุกนี่แหละฮะ
ไปถามเขาว่าเหตุที่ฆ่าเนี่ยทำไมถึงต้องฆ่า

มันเหมือนตกลงค่าตัวเขาแล้ว

ทุกคน เออลักษณะประมาณนั้นนะฮะ

ตัวในคิดเนี่ยนะครับเหมือนกับ

ทางจิตโดยที่ตัวเองก็ไม่รู้ตัวเหมือนกัน

ถ้าฉันออกจากคุกได้

ห้าแปดหรือห้าเก้านะฮะถ้าออกจากคุกได้เมื่อไหร่

จะตามฆ่าคนคนหนึ่งให้ได้นะครับ

ในระหว่างที่เขากำลังนอนดูทีวีอยู่

ในปี สี่แปด หลังจากนั้นตำรวจ
บุกถีบประตูเข้าไปแล้วไปล็อกเขา

เขาจะต้องตามฆ่าคนคนหนึ่งตำรวจเชื่อว่า

ที่จริงแล้วเขารักฆ่าแต่ละคนเนี่ยเป็นคดีที่

สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด เนี่ยไม่ว่าจะเป็นนักร้องคาเฟ่

แต่คดีที่เขาก่อซะส่วนใหญ่เนี่ย

คือนางสาววารุณีพิมพบุตรเนี่ย

อันนั้นคือคดีแรกที่แบบคนพูดถึงกันเยอะ
อันนั้นเกิดขึ้นที่มุกดาหาร

คนนี้เป็นหมอแผนโบราณฮะ

ถูกบีบคอตายในโรงแรมตำบลสวนดอก

มีการพูดถึงจนถึงทุกวันนี้ ปิดทั้ง
เลยเพื่อแบบให้คนเข้าไปอะนะ
ไปถึงนักร้องคาเฟ่อีกคนนึงพี่หนุ่มอยู่ที่จังหวัดตรัง
คุณพัชรีอมตะนิรันดิ์เนี่ยก็ถูกฆ่านะฮะแล้วก็รัดด้วยสายไฟ
ตายในห้องพักโรงแรมที่ตำบลทัพเที่ยงอำเภอเมืองจังหวัดตรัง
ยังไม่พอสิบเอ็ดมิถุนาฆ่าไปหนึ่งศพใช่ไหม อืม
มิถุนายนนะฮะก็ฆ่าอีกหนึ่งศพ
คือนางสาวพรตะวันปังขบุตรนะฮะเป็นหมอนวดสาว
กดน้ำตายที่อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี
เห็นไหมสองจังหวัดเลยจังหวัดตรังไปที่ใต้ก็กลับมาที่อีสาน
นะฮะแล้วก็อีกคนนึงก็คือนางสาวสมปองพิมพรพิรม
ดูสิภายในหนึ่งเดือนเนี่ยเขาฆ่าทั้งหมดสามสี่ศพ
คนฮะคือคือมกราเนี่ยฆ่าไปคนหนึ่ง
หลังจากนั้นมิถุนาเนี่ยฆ่าคือเรียกว่าสี่คน
ค่าคือเรียกว่าอาทิตย์ละหนึ่งคนเลย
ที่ก่อเหตุเนี่ยนะฮะเดือนมิถุนายนปีสี่แปด
ทีนี้เนี่ยตัวเขาเองเนี่ยก็เคยให้สัมภาษณ์ไว้ตอนที่อยู่ในคุก
บอกว่าตัวเขาเองเนี่ยเคยไปเรียนวิธีการฆ่าคนเนี่ย
มาจากคนเวียดนามคนหนึ่ง
ในวิธีการแบบล็อกคอหรือทำให้หมดลมหายใจไปนะครับ
ทีนี้ผมได้มีการพูดคุยกับทางจิตเวชท่านหนึ่ง
เขาบอกเลยว่าบุคคลคนนี้น่ากลัวมากนะฮะ

ว่าเขาจะไม่รู้ว่าสิ่งที่เขาทำไปเนี่ยเป็นสิ่งที่ถูกหรือสิ่งที่ผิด
เหมือนกับมันมีปัญหาทางด้านสมอง

แล้วเอ่อเป็นไซโคแพท
แล้วก็ทีนี้เนี่ยปัญหาที่มันเกิดขึ้นก็คือว่า
เขาเชื่อนะครับว่าเวลาที่เขาไปมีอะไรกับผู้หญิง

แล้วปรากฏว่าเขาไม่ได้ถึงจริง

แต่เขาเนี่ยจะรู้สึกว่าถ้าเขาได้เห็นผู้หญิงที่หมดลมหายใจ

เหมือนกับต้องเห็นผู้หญิงค่อยหมดลมหายใจ
มันเหมือนเป็นจิตอย่างหนึ่งที่เขารู้สึกว่าเขาต้องทำแล้ว

เขาเคยให้สัมภาษณ์ผ่านลูกกงออกมาอีกครั้งหนึ่ง

จริงแล้ว เคยกระทำมากกว่าห้าศพด้วยกัน

แต่เราก็ไม่สามารถรู้ได้ว่าสิ่งที่เขาพูดเนี่ย

ให้คนเห็นว่าเขาเป็นคนน่ากลัวหรืออะไรยังไงหรือเปล่า

แต่แน่วันนี้คือปิดตำนานแน่นอนครับ

แล้วนี่ก็คือน่าจะเป็นการถอดบทเรียนชั้นดีอย่างหนึ่ง

ฆาตกรที่มีการฆ่าต่อเนื่อง
ต่อให้ประพฤติดีแค่ไหน

เพราะว่าทุกครั้งที่เขาฆ่า

ตัดสินแต่ละครั้งเนี่ยประหารชีวิตแทบจะทุกครั้งนะครับ ตอนนั้นเนี่ย
รวมทั้งหมดแล้วเนี่ยนะฮะก็คือ ประหารชีวิตน่ะแต่ก็คือมีการลดโทษไป
นะฮะไปอยู่ตรง จำคุกตลอดชีวิตมีการลดลงมาเหลือห้าสิบปี
เป็นนักโทษชั้นดีนะฮะ กรมราชทัณฑ์เห็นว่าโอเคแบบ เข้าเข้าเข้าข่ายในการที่แบบว่าจะให้ปล่อยตัวออกมาได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับสิบสี่
สุดท้ายแล้วก็ออกมาก่อเหตุแบบนี้อีก ก็คือน่าจะเป็นเรื่องของการถอดบทเรียนชั้นดีนะฮะ
แล้วก็เชื่อว่าบุคคลท่านนี้ น่าจะต้องตายอยู่ในคุกแล้ว คงไม่มีสิทธิ์ออกมาแล้วล่ะผมว่า
น่าจะโดนประหารชีวิตไหม คือประหารชีวิตผมไม่รู้ว่ามันมีจริงหรือเปล่านะเอาพูดกันตรง
วันนี้ผมก็ไม่เคยเห็นมีใครถูกประหาร ชีวิต ถูกไหมฮะผมไม่รู้มีจริงหรือไม่มีอันนี้ผมก็ยังไม่เข้าใจ เออจริง
แต่ที่แน่ๆถ้าไอ้บุคคลคนนี้อยู่ประเทศอื่นๆ ต้องตาย ไม่เหลือแล้ว ผมว่าไม่เหลือ
แต่ไอ้กรณีนี้ถ้าเกิดว่าถูกตัดสินจำคุกนะครับ ตลอดชีวิตลดเหลือห้าสิบปีไอ้นี่มันห้าสิบห้าแล้ว
มันจะมีชีวิตถึง ร้อยห้าปีมันคงจะเป็นไปไม่ได้ ถ้าเกิดไม่มีการลดโทษให้มันออกไปอีกนะ แปดสิบ
แต่ผมเชื่อว่าน่าจะมีการถอดบทเรียนไปแล้วแหละถูกไหมครับเพราะว่ามัน มันฆ่าคนตั้งขนาดเนี้ย

มันจะมีชีวิตอยู่ถึงร้อยห้าปีในคุกก็เรื่องของมันแล้วกันคราวนี้
เพราะสุดท้าย ทาง จำคุกก็คือเต็มที่ก็คือห้าสิบปี

เท่ากับจากสี่แปดจนมาถึงปีหกสองถูกไหมค
เพราะเขาถูกออกมาตอนประมาณพฤษภาป่ะคะ

แล้วก็มาก่อเหตุ แล้วมันก็เป็น สิบกว่าปีเองสิคุณแม่

เขาเป็นคนฉลาดนะเขาเป็นคนฉลาดมาก
เขาเป็นคนที่แบบว่าค่อนข้างจะวางแผนพิถีพิถัน
อย่างเช่นเรื่องของทนายความอย่างนี้
เมื่อก่อนเขาก็มีทนายความของเขาเองอะไรอย่างเงี้ย
มี เลยเหรอ ปรากฏว่าก็ไปหลอกทนายความอีก

ชื่อพี่ชัดแล้วกันเดี๋ยวคงจะมาออกรายการต่อไป
ก็คือได้มีการไปพูดกับทางทนายความท่านนั้น

สุดท้ายทนายความก็เลยแยกย้ายกันกับคิด

คิดว่าความเองเลยซักค้านพยานเองเลย

แต่มันสามารถออกมาแล้วภายในเจ็ดเดือน

คนฆ่ากันมันก็ส่งจดหมายจากคุกออกไป

มันทำได้ยังไงมาอยู่ในคุกโทรศัพท์ก็ไม่มี

ไม่ว่าคนที่ฆ่าผัวคุณคือใคร คือใครให้ให้ว่าความให้เหรอคะ ไม่ไม่เพื่อให้คุณแบบรู้สึกต้องไปหาเขาหรือ
เขามีตัวตนก็อะไรอย่างเงี้ย เอออะไรอย่างเงี้ยว่าเขาแบบเหมือนกับเป็นคนที่ ให้ไปหาที่คุกอะไรอย่างเงี้ย
เป็นคนที่อะไรอย่างเงี้ย แสดงว่ามันเหมือนกับที่เขาบอกว่ามันเหมือนในหนังจริง ดูเขาแบบนิ่งๆนะแบบว่า

เขาบอกว่าวันนี้ที่เขาโดนตอนจับตำรวจ

ก็เขาไม่รู้จักผิดชอบชั่วดี
ใช่คือสมองเขาเหมือนเขาเสียไป
เหมือนแบบเป็นคนนั่นน่ะ
ก็คือเนี่ยก็คือเอาง่ายคือ
ดูปุ๊บก็คือรู้เลยว่าเขา

ร้อยเอ็ด ปรากฏมาจากบุรีรัมย์ ร้อยเอ็ด

บุรีรำกำลังจะไปอยู่อายุทยา
คุณแม่ถ้าถ้าจับได้ก็คือเข้ากรุงเทพนะคุณแม่
น่าจะอยู่เขาเขาบอกแล้วเขาจะไปอยู่ที่อยุธยา

คงยังไม่กล้าเข้ากรุงเทพจริง

จริงแล้วจะต้องไปลงที่อายุทยาถูกต้องไหม

เจอที่กล้องวงจรปิดก่อนถูกต้องไหมฮะ
กล้องวงจรปิดว่าเออเดี๋ยว
มามามาขึ้นรถแล้วล่ะ
นี่ก็เป็นเรื่องราว ที่เกิดขึ้น

ก็คือคนเดียวคนเดียวก็คือชุดชุดเดียวกันเลย

ชุดชุดเดียวกันเลย

นี่รองเท้าสีแดงเออรองเท้าเดียวกันแม่

การใช้สื่อ success นะครับ
ครั้งนี้สื่อโซเชียลสื่อโซเชียลอย่างเดียว
แล้วก็เมื่อวานก็มีการตั้งรางวัลนำจับห้าหมื่นบาทไงฮะ
นี่ที่จริงกล้องวงจรปิดบันทึกได้ตลอดเวลาเลย

ไอ้ห้าศพอะไม่ใช่ห้าศพหรอก

อืม

วันนี้แค้นโดนรังแก่
ท้าต่อยไม่เลิกมหนึ่งขโมยปืนพ่อมา
นะฮะไล่ลั่นไกลเพื่อนมหนึ่งกลางโรงเรียนเลยฮะ
เหตุเกิดนี้ที่จังหวัดนนทบุรีครับ

ผู้กำกับการสถานีตำรวจนะฮะ

พร้อมเจ้าหน้าที่ปอเต็กตึงเนี่ยเข้าไปที่เกิดเหตุ

มันเกิดขึ้นหน้าห้องเรียนมหนึ่งทับสองฮะ
พบผู้ถูกยิงเนี่ยเป็นนักเรียนห้องดังกล่าวเนี่ย
นอนหายใจแบบว่าใกล้แล้วล่ะ

เจ้าหน้าที่พยายามช่วยชีวิตอยู่ประมาณสามสิบนาที
แต่แน่นอนว่าเหยื่อไม่ตอบสนองครับ

ส่วนคนยิงทราบมาว่าเป็นเพื่อนนักเรียนร่วมชั้นฮะ

ประตูด้านหลังของโรงเรียนสกัดจับเอาไว้ก่อน
ส่งตัวให้กับอาจารย์ที่วิ่งตามไปพอดี
จากการตรวจค้นแล้วปรากฏว่าเด็กคนนี้
มีอาวุธปืนพกสั้นขนาด เจ็ดจุดหกห้า มม หนึ่งกระบอก

ส่วนที่หน้าห้องเรียนจุดเกิดเหตุพบปลอกกระสุนขนาดเดียวกันเนี่ยหนึ่งนัด
หัวกระสุนเนี่ยถูกยิงไปติดผนังด้านหลังหนึ่งนัด
จากการสอบสวนผู้ต้องหาอายุสิบสองปี
ให้การว่า สาเหตุ
ดูมีการเตรียมตัวมาเสร็จเลยนะคุณไอ้ม้า
ถุงมือทุกสิ่งทุกอย่างเขาเตรียมตัวมาเสร็จเลย

คุณจะเชื่อหรือไม่เชื่อ
ว่าเหตุการณ์นี้เด็กมหนึ่งฮะ
เด็กมหนึ่งวางแผนแล้วก็เป็นคนลงมือทำ

ทำไมถึงไปทำอย่างนั้นสาเหตุการตัดสินใจคืออะไร

เพื่อนเขาที่ตายเนี่ยเป็นเพื่อนร่วมชั้นเรียน
ชอบรังแก่เขาชอบกันแกล้งเขาเป็นประจำ

ชอบไปล้อเขาว่าเป็นตุ๊ดเป็นเกย์
แล้วก็เพื่อนคนอื่นเนี่ยนึกออกไหมเด็กอะ
เวลามันเล่นมันก็จะเล่นกันหมดทั้งห้อง
เพื่อนคนอื่นก็ไปล้อเขาเป็นตุ๊ดเป็นเกย์
ล้อกันทั้งห้องเขามีความกดดันมานานแล้ว
ในใจเขาเนี่ยเขามีความกดดันมารอนานแล้ว
คือเริ่มจากหนึ่งแต่ทำไมคนทั้งห้อง
คนทั้งโรงเรียนต้องมาล้อเขา

ใช่ไหมมันก็ถามว่ามีความกดดันไหม
ก็ตอนนั้นก็พยายามแบบไม่สนใจคุณแม่
ก็พยายามเอาตัวออกหาแล้วก็ไปนั่งอยู่ห้องสมุด
แต่เขาบอกวันนี้วันก่อเหตุเนี่ย
ตัวเองเนี่ยก็เลยไปตัดสินใจ
ไปขโมยปืนพ่อเนี่ยใส่กระเป๋ามาด้วย
แล้วก็เตรียมชุดมาเปลี่ยนด้วยนะ

หลบหนี หน้ากากเคยดูไว้มันมีหน้ากาก
ตัวเองก็เตรียมหน้ากากถุงมือ

จากนั้นลงมือก่อเหตุเนี่ย

ปุ๊บ นั่นแหละ เปี้ยงเลย แล้วปุ๊บหลังจากตัวเองยิงเสร็จ เปี้ยง
ทำอื่นหรือเปล่า ตอนยิงอะก็ไม่ได้ใส่ชุดนักเรียนนะใส่ชุดอะไรก็ไม่รู้
ยิงเพื่อนเสร็จ ก็เปลี่ยนเป็นชุดนักเรียน แล้วก็พยายามจะหลบหนีแต่ในที่สุด
หนีไม่รอดฮะเพราะว่ารอปภเนี่ยไม่ให้ออกแล้วก็อาจารย์เนี่ยก็วิ่งมาจับ
เนื่องจากเสียงปืนเนี่ยมันดังทั้งโรงเรียนเลย เนาะ เออเออ
เด็กมหนึ่งฮะ มหนึ่งอะเท่าไหร่อายุอะ มหนึ่ง เท่าไหร่สิบสาม สามสอง
สามอะ เด็กมากนะเด็กมาก รุนแรง
ก็เหมือนกับตอนนั้นที่มันมีเด็กมหนึ่งมสองที่ไปเล่นเกมแล้วก็ติดเห็นไหม
ไปไล่ฆ่าแท็กซี่เห็นป่ะล่ะจำได้ไหม

เด็กมากนะดูนี่ดูแค่โครงตรงนี้ก็ยังรู้ว่าเด็กมาก
เด็กเขาบอกเลยว่าคนไปล้อเขาไปล้อเขาเป็นตุ๊ดเป็นอะไรอย่างนี้
แล้วก็แบบว่าเหมือนแบบว่าทุกคนก็ไปล้อทั้งทั้งห้องทั้งอะไรพยายามไปล้อเขา
เรื่องของการบูลลี่แหละเขาเลยลงกัน

คือบางคนเนี่ยไปบูลลี่เขาโดยที่ไม่รู้ตัวเองก็มีนะ
แล้วก็บางคนก็รู้สึกว่าไปด่าผู้อื่นว่าเนี่ยไปบูลลี่เขาไอ้พวกนี้บูลลี่
แต่ตัวมึงเองเนี่ยกำลังบูลลี่คนอื่นเขาอยู่โดยที่ตัวเองก็ไม่ได้รู้ตัวเหมือนกัน ภูมิต้าน

ก็คือมันก็คือเหมือนเมื่อก่อนสมัยรุ่น
เหมือนคนล้อชื่อพ่อชื่อแม่อะไรอย่างเงี้ย เออแล้วก็โกรธ ล้อพ่อแม่
เราแต่งตัวไปดีเอ้ามาด่าอีตุ๊ดอีตุ๊ดอีตุ๊ดอย่างนี้
แล้วก็แบบชอบไปกับเพื่อนเราหาว่าแบบไปแอบชอบเพื่อนคนนั้นคนนี้อย่างนี้
ซึ่งเราก็ไม่ชอบสุดท้ายก็ไม่ยอมคุณแม่ก็ต่อยนะคะ

ทั้งห้องผู้ชายสิบแปดคนสู้หนูไม่ได้นะคะ
ใช่เขาบอกสาเหตุหลักสาเหตุเดียวถ้าเพื่อนคน
เริ่มจากคนคนเดียวทำไมคนคนเดียวอะ
จะต้องพาให้คนทั้งห้องพาให้คนทั้งชั้น

เบอร์รี่ไงก็ไลน์ดูดู เออเบอร์รี่เออ เหมือนเสื้อของพ่อคุณป่ะ อะปะอ่าน เออ

พฤติกรรมของคนไทยในปีหกสามนะ
ผู้จัดการสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ
เปิดเผยผลสำรวจพฤติกรรมสุขภาพคนไทยในปี สองพัน
ว่าการสำรวจกระแสความสนใจของคนไทยผ่านสื่อสังคมออนไลน์
ประกอบกับหลักวิชาการแล้วก็ข้อเสนอแนะ
เชิงนโยบายต่อ สิบ พฤติกรรมสุขภาพคนไทยของปีหน้านี่นะคะ
อันแรกเลยคือความเครียดหรือว่าซึมเศร้า
นะในปีหกสองเนี่ยนะคะคือปีนี้เนี่ยพบว่าทุกหนึ่งชั่วโมงเนี่ยจะมีคนพยายามฆ่าตัวตายหกราย
โอ้เยอะขนาดนี้เลยเนาะ
กลุ่มเด็กแล้วก็เยาวชนฆ่าตัวตายสำเร็จเนี่ยปีละสามร้อยคน นี่เพิ่งรู้นะเนี่ย
สาเหตุที่วัยรุ่นเครียดอันดับหนึ่งเนี่ยมาจากความสัมพันธ์โดยเฉพาะครอบครัว

เพื่อนเห็นไหมนี่ไงบูลงบูลลี่กันไปหน้าที่การงาน

หนึ่งทุ่ม หากมีคนเข้าไปรับฟังอย่างตั้งใจ
จะช่วยลดอัตราการคิดสั้นได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ๋อเหรอเอ๊ะมันทำไมต้องเป็นวันอังคาร
กับวันศุกร์อะ ไม่รู้เหมือนกันนะหรืออาจจะเป็นเพราะสถิติ จาก
การที่แบบว่ามีคนเข้ามาโพสต์ในลักษณะแบบอยากฆ่าตัวตาย
อย่างเงี้ยเนาะก็คงจะเป็นวันอังคารกับวันศุกร์ อันที่สองนะคะภัย
คุกคาม ออนไลน์ซึ่งพบว่าเยาวชนไทยเนี่ยนะใช้เวลากับอินเทอร์เน็ตเนี่ย
เฉลี่ย สิบถึงสิบสอง ชั่วโมงต่อวัน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เนี่ยนะคะคือปีนี้พบว่า
เด็ก สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเคยถูกกลั่นแกล้งทางออนไลน์นี่ไงเห็นไหม อันที่สามนะคะ กลัวท้อง
มากกว่าติดโรค โดยพบอัตราการคลอดของแม่วัยรุ่นเนี่ยลดลงนะ แต่
อัตราการติดโรคทางเพศสัมพันธ์เนี่ยเพิ่มมากขึ้นแปลกเนาะแสดงว่า
เด็กมันเริ่มนับได้เลยใช่ไหมว่าตอนไหนตกไข่ไม่ตกไข่เออแน่
ฟังไงเขาทำกันเป็นเรื่องเป็นราวเพราะว่ามันจะเป็นการหาเงินใน
อนาคต เนี่ยประมาณอย่างเงี้ยอันที่ห้านะคะชีวิตบนท้องถนน พบว่าคนไทยเนี่ยใช้
หมวกนิรภัยเนี่ยไม่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในขณะนี้มีการรณรงค์นะโดยเฉพาะเด็ก
เล็กไม่สวมหมวกนิรภัย เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ เลยอะ อันตรายทีเดียว อันที่หกนะคะพฤติกรรม
การกิน โดยสามอันดับการเสียชีวิตของคนไทยเนี่ยมาจากโรคไม่โรค
ไม่ติดต่อเรื้อรังก็ได้แก่พวกหลอดเลือดสมองเบาหวานหัวใจ
ขาดเลือด ซึ่งมีสาเหตุจากพฤติกรรมการกินด้วยกันทั้ง สิ้น อันที่เจ็ด น้ำ กะเพรานี่ฟินเป็น
กัญชาเมื่อเป็นยารักษาโรคซึ่งก็ได้รับอนุญาตในทางการแพทย์สี่
โรค ขณะที่โลกออนไลน์ระบุสรรพคุณการรักษาโรคของกัญชาไป
ไกลกว่าการ ที่แบบว่า มีการรับรองอะ นึกออกไหมพออันที่แปดเนี่ยนะคะข่าวปลอมด้านอืม อืม
ขึ้นเมื่อเดือนมกราคมไปจนถึงมีนาคมและอันที่สิบ ขยะอาหารและ
อาหารส่วนเกิน พบว่าคนไทยเนี่ยผลิตขยะอาหารเฉลี่ยปีละ สองร้อยห้าสิบสี่ กิโล
กรัมเยอะมากเลยทีเดียวเนี่ยทั้งหมดทั้งปวงที่ผ่านมาปีหน้าเจอ

กรุณานะฮะอย่านอกเรื่องนอกราวนะครับ

ตอนหลังใหม่มันก็ร่วมด้วยช่วยกันนะ

เนียนอะไรผ้าเนียนนะสิ แหมคุณแม่ก็เหมือนจะโกรธพี่หนุ่มกับสุดท้ายก็พอเขาจับเนื้อจ้องตัวแต่
ก็มันเป็นอย่างนี้มันมีหน้าดีเนี่ย
โมโหแล้วอะเออคุณด่ามันนะอีหนุ่มนี่มัน พออีหนุ่มเดินเข้ามาปั๊บ
ไม่ไม่เดี๋ยวก่อน ฟังคำว่า อะไรวะ
สาบแช่งเขาไม่ให้ใครได้ยิน เข้าใจป่ะอย่างเมื่อวานเนี่ย

เขานั่งดูผมทำงานอยู่ในหน้าจอทีวี

เขาก็จะทิ้งเวลาอีกสักแป๊บหนึ่งแล้วเขาถึงจะออก

ผมก็เลยรู้ว่ามดดำเนี่ยต้องรอช่วงจังหวะเวลา

นั้นนะคะ สมควรแล้วที่ผู้หญิงทุกคนเนี่ยหลงแก
ใช่ทุกรายการอย่าจ้างคู่ค่ะ
ความความวิบัติจะเกิดขึ้นค่ะ

จ้างแล้วความวิบัติมีในรายการแน่นอนค่ะ

คุณลองคิดดูว่าธุรกิจที่เราพูดกันอยู่

มหาวิทยาลัยหอการค้าเขาเปิดผลการสำรวจ
กว่านี้นิดนึงได้ อาชีพดาวรุ่งแล้วก็อาชีพดาวร่วงเนี่ยในปีหน้า นุ่ม อะไร
ทำไมท้องเหรอดรกินแล้วท้องเหรอ
แล้วก็ดูซิว่าอาชีพเหล่านี้
เราควรจะปรับเปลี่ยนตัวเองหรือเปล่า

มันจะอุ๊ยทำไมมันเห็นธุรกิจหนังสือที่ไหนวะ
ทำไมวะเดี๋ยวก่อนผมอุ๊ยไม่ได้เหรอ
ผมตกใจผมอุ้ยนะผมผิดตรงไหน

คนเนี่ยเขาก็อยากจะซื้อหนังสือเช่าหนังสือมาอ่านนะ

ธุรกิจผลิตโทรศัพท์พื้นฐานแล้วก็เครื่องโทรสาร

จบแล้วพี่แฟกเอยโทรศัพท์บ้าน แฟกแฟกมันจบไปนานแล้วพี่ แฟกก็ไม่มี จะส่งเป็น
ทุกวันนี้ใช้แฟคเหรอ?
แฟกไม่ใช้แล้วแค่จุดทูปก็รู้เรื่องแล้ว มาถามคำถามระยำตำบอลอย่างเงี้ย
ทุกวันนี้ใช้แฟกซ์เหรอตอบตอบฉันมาเดี๋ยวนี้
ผมผิดตรงไหนเนี่ย ผมผิดมากเหรอ ผิด
แฟกอะ เขาใช้กันตอนไหนไหนตอบฉันมาสิ ไม่ได้ก่อนตอบกันผิดมากเลยที่ถาม
ฉันจะต้องมาเสียสมองกับเธอ โอ้นี่ดูแล้วเหรอ อ้าวนี่ดูแล้วเหรอดูจิตไว้ ดูจิตไว้
นะอย่างที่สามร้านอินเตอร์เน็ตคือพวกที่แบบว่า จะไม่มีแล้วเหรอ
ไม่มีร้านคอมพิวเตอร์เหลือแต่เด็กไปเล่นเกมมันยังพอเหลือ
แต่ในขณะโทรศัพท์ทุกวันนี้เปลี่ยนเป็นสมาร์ทโฟน
สมาร์ทโฟนเนี่ยเราดูว่าปีหน้าเขาจะมีการแจกฟรีกันแล้ว
ใครเปิดแพ็คเกจนั้นเขาจะได้สมาร์ทโฟนฟรี

สารแหน่เงียบมาเป็นคิวของฉันนะฮะ
ต่อไปที่จะต้องไปเลยคือธุรกิจสื่อสิ่งพิมพ์และวรศาส
ก็มันไปปิดไม่รู้กี่เล่มแล้ว

งจี้ตกตกหกโมงเย็นเป็นบ้าอะไรขึ้นมาก็ไม่รู้ฉันก็ไม่เข้าใจ
กรุณาไปดูย้อนหลังทุกวันนี้ทีวีเขาดูย้อนหลังกันได้นะฮะ
เขาบอกว่าพี่หนุ่มแค่ยิ้มดิฉันก็ให้อภัยเขาแล้วค่ะ เอ้ย
ต่อไปอีกอย่างหนึ่งที่ก็จะพังก็คือธุรกิจผลิตเสื้อผ้านะฮะ
สำเร็จรูปที่ใช้แรงงานเยอะแล้วก็ขายในประเทศ
เสื้อผ้าเนี่ยเขาจะซื้อกันแบบว่าทุกวันนี้
นี่เขามีคนส่งเข้ามาเขาบอกว่าคุณสลัดชันอะไรเนี่ย
บอกว่า ส่วนราชการยังใช้แฟกซ์อยู่นะ ตอนนี้ใช่ไหม ยังมีอยู่เหรอ?
ก็ยังมีอยู่ค่ะก็ยังบางคนเขายังไม่เลิกใช้ไงคะ
มีแต่น้อย แต่เดี๋ยวนี้เอาตรงแม่เขาส่งข้อมูลกันผ่านไลน์หมดแล้ว
ส่งไลน์ส่งเมลส่งอะไรอย่างนี้แล้วก็ไปปริ้นต์เอา
เดี๋ยวนี้นะอู๋ขนาดแม่หนูเป็นอสมคุณแม่
ที่แบบแจกทรายอาเบะตามหมู่บ้านนะต้องต้องมีขอหนูซื้อโทรศัพท์ใหม่

ธุรกิจต่อไปคือธุรกิจหัตถกรรม นะแล้วก็เฟอร์นิเจอร์ไม้ทั้งหลายเนี่ยอืม

มันหายากไม้มันหายากแล้วพี่พี่ม้า
ทุกวันนี้ไม้มันหายากธุรกิจจะแพง
ใช่สิ ใช่ไง ใช่ไง ตบปากแล้วก็ตบปาก ต่อไป

อันดับที่เจ็ดธุรกิจการค้าแบบดั้งเดิม
พ่อแม่มีร้านค้าของชำไหม คือ อะไรอะ
หรือประมาณทุกวันนี้เราสังเกตว่าคนที่เขาเปิดหน้าร้านทั้งหลาย
วันนี้โอเคมันอาจจะบูมเฉพาะหัวเมืองใหญ่กรุงเทพ
ในอนาคตหน้าร้านไม่มีความจำเป็น

โทรสั่งได้ทุกอย่างจะต้อง

ก็ทำอยู่นี่ ก็ทำอยู่ไหมล่ะทุกวันก็เห็นอีก อะไรล่ะ

ยังรับ รู้แล้วฉันรู้แล้ว นะเขาส่งมาให้เธอ นะต่อไป อันนั้นเป็นพี่ชายลาลาเบล เขาเป็นคนน่ารักมาก ใช่ อะไรต่อ
ธุรกิจที่จะจบลงคือธุรกิจคนกลางฮะ อืม เอาง่ายๆวันนี้ประเทศจีนเริ่มต้นแล้ว
เมื่อก่อนเราจะกู้แบงค์คุณคิดถึงคำว่ากู้แบงค
มันจะตัดคนกลางออกไปเยอะมากหรือแบบว่าพวกอิน

คลากรที่เป็นคนที่แบบว่าเอามารับโทรศัพท์หรืออะไรมันจะหายไปนะฮะ

อ้าวแล้วถ่ายลงถ่ายรูปมันต้องใช้การ์ดอยู่นะ

ไม่เอาแต่เมื่อก่อนเมื่อก่อนเป็นฟิล์มไงแล้วมันก็เปลี่ยนมาเป็นเป็นการ์ดแล้วการ์ดจะไปไหน

เอาเอาไหม

เพราะทุกวันนี้กูก็ไม่เคยซื้อ memory card กูก็ถ่ายรูปไม่เป็น
แล้วจะมาถามจะไปแต่ไปแหกถามใครฮะอีบ้า อ้าวก็แล้วผมผิดตรงไหนเนี่ยผมถามตัวเนี่ย โอเค แล้วทำไมกลางวันไม่ถามหมวย เออทำไมกลางวันไม่ถามไอ้หมวย อยู่กับหมวยนี่เป็นผู้เป็นคนอยู่กับมดดำนี่เป็นผีบ้า
อยู่กับม้ายิ่งเป็นผีบ้าหนัก
ก็ผีกับโรงมันก็สมควรอยู่ด้วยกันแหละ
กูงงงงกับชีวิต จริงนะ
อะไรอีกล่ะไม่จบสักที เขาบอกว่าอีกสิ่งหนึ่ง
ในอนาคตน่ะที่มันจะหมดไป
สถานศึกษาเอกชนฮะ ทำไมฮะ
พวกมหาลัยเอกชนไทยจะหมดไป
ไม่มีโรงเรียน ที่ไหนแล้วไปเรียนที่ไหนอะ ในที่สุดใน
ทั้งอย่างทุกวันนี้ สองอย่าง เรียนออนไลน์ โอ้ยคง
เขาบอกต่อไปเนี่ยคนเราใช้ประสบการณ์
ประสบการณ์มีค่ามากกว่าในห้องเรียนกับ๒
ทุกอย่างจะเกิดขึ้นในออนไลน์ทั้งหมด

ทุกมหาลัยเอกชนนักเรียนลดลงกว่าขึ้นนะฮะ
นักลดลงกว่าครึ่งจริง
ต่อไปธุรกิจที่จะจบไปก็คือธุรกิจถ่ายรูป
ซึ่งมันก็น่าจะจบไปพอสมควรแล้วนะ
อ้าวแต่ปีหน้าคุณเตรียมตัวหรือยังว่า

เช่น นะฮะสิบอันดับเนี่ยอันดับที่สิบ
ก็คือธุรกิจเกี่ยวกับคนแก่
พวกเรากำลังก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุฮะ
ทุกคนเรามากันแล้วหนูก็ไปแล้ว
ทุกคนเกินเลขสองเลขสามผ่านมาแล้ว อีกน้อยสวม แล้วไงอะแล้วมีอาชีพอะไร
อัจฉริยะบ้านสำหรับคนแก่ทุกอย่างอะไรก็แล้วแต่รวมไปถึงคนที่ดูแลคนแก่ด้วยซ้ำไปนะ
มันจะมีเป็นธุรกิจที่แบบว่าเกิดขึ้นมา
เขาบอกว่ามดดำผู้รักการรักงานนะ
ก็ไปกินกันตาม โนเขามีแกรป
คน คนมันจะต้องกินแล้วมันจะต้องกินง่ายขึ้นแล้วก็ต้องแปลกขึ้น คนมันต้องกินอยู่แล้ว
แล้วก็อันดับที่เจ็ดธุรกิจบริการทางการแพทย์เกี่ยวกับความงาม

มีจะดี อ๋อดาวรุ่งอันนี้จะดีใช่ไหม ธุรกิจดาวรุ่ง โอ้โหนี่
อย่างที่นายอาจารย์พูดถูกเลย

เขาพูดถึงภาพรวมเขาไม่ได้บอกเกาหลีนี่ประเทศไทย

ซึ่งมันเกิดขึ้นมาตั้งแต่ปลายปีที่แล้วแล้ว
คุณจะเชื่อหรือไม่เชื่อว่าธุรกิจความงามคนไทย
ไม่ว่าจะทุกระดับทุกชนชั้น ไปกับความงามหมด

หมดเงินไปยี่สิบเปอร์เซ็นต์วันนี้แล้วแต่ว่ารายได้คุณมากคุณน้อย
รายได้คุณมากคุณก็เสียมาก รายได้คุณน้อยคุณก็เสียน้อย อืม
คนจะไม่ยอมแก่ จองกันแบบเป็นสิบสิบเลยไม่ ไม่เป็นไรค่ะ
อย่างของเกาหลีเขาเขาเปิดหน้าออกมาอย่างนี้เลยนะคุณแม่
เปิดหน้าคืออะไร ไม่ถลกสิจะบ้าเหรอ ถลกอย่างเงี้ยเหรอ
ไอ้ถลกนั่นมันคงมีปัญหาไงมันเลยถลก
เขาถลกได้จริงเหรอคุณแม่ ถลกได้สิ
หน้าคนมันก็ถลกมาวางไว้ที่คอก็ได้

อันดับต่อไปเนี่ยธุรกิจประกันภัยประกันชีวิต
ตั้งแต่ปีหน้าเป็นต้นไปค่ารักษาพยาบาลจะสูงเหลือเกิน

คนจะต้องทำประกันภัยประกันชีวิต
แต่ต้องมันจะมีรูปแบบมากขึ้น

ทุกคนสามารถเริ่มได้แม้คุณจะตกงานขอบอกเลยฮะว่าธุรกิจที่ควรจะเริ่มได้
คือธุรกิจโลจิสติกเกี่ยวกับขนส่งทั้งหลาย
คือต่อไปมีมอเตอร์ไซคันเดียวหาเงินได้เลย หาเงินได้เลย
วันนี้คำว่าคุณอย่ากลัวคำว่าตกงานขี่ส่งนู่น นี่นั่น
นี่ไงเมื่อล่าสุดก็ช้อปปิ้งออนไลน์สนุกมากเลย

ฉันพูดถึงโลจิสติกนะเกี่ยวกับการส่งของ
นี่เขาก็ส่งมานะแพ็คสวยเลยอะอย่างดี

ยังไม่หมดอีกเหรอ อันดับสี่เนี่ยเกี่ยวกับธุรกิจเกม เกม
ถ้าวันนี้ไอ้พวกที่เล่นเกมแล้วสร้างเงินปีหน้า

ผู้ให้บริการโครงข่ายอันนี้มันไกลเกินเรา

แล้วก็จะ ซื้อขาย ผ่าน อิเล็กทรอนิกส์นะฮะมันเป็นอยู่แล้วตอนนี้ เป็นอยู่แล้ว
อันดับหนึ่งถ้าคิดได้ก่อนรวยก่อน

มันจะมีแพลตฟอร์มเกิดขึ้นมามากมายเลยเห็นไหมว่า

มีแบบว่าแอปพลิเคชันสำหรับการแปลภาษา

เพราะฉะนั้นสิบอันดับคุณไม่ต้องกลัวว่าจะจนหรือเปล่า

ใครที่ ไหนหนาวร้อนจะตายเนอะแองจี้

ใครที่มีเสื้อกันหนาวเนี่ยเตรียมออกมาได้เลย

วันที่สิบแปดธันวาคมเออนะคราวที่แล้วยังอาทิตย์หนึ่งเลย
กรมอุตุนิยมวิทยาประกาศว่าในช่วงวันที่ สิบแปด ถึงวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม
ประเทศไทยตอนบนจะมีอุณหภูมิเนี่ยนะสูงถึงหนึ่ง
สูงขึ้นนะฮะ หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียส
กับมีหมอกในตอนเช้าแล้วก็มีหมอกหนาในบางพื้นที่ค่ะ
แต่ยังมีอากาศหนาวเย็นในภาคเหนือแล้วก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
อุณหภูมิต่ำสุดเนี่ยสิบสี่ถึงยี่สิบสาม องศาเซลเซียส
ส่วนบริเวณยอดดอยแล้วก็ยอดภูเนี่ยมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด
อุณหภูมิต่ำสุด หกถึงสิบห้า องศาเซลเซียส
ขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยตอนบนรักษาสุขภาพ
จากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงแล้วก็ระมัดระวังการสัญจรผ่านบริเวณที่มีหมอกไว้ด้วยนะคะ
สำหรับบริเวณภาคใต้มีฝนเพิ่มขึ้นแล้วก็มีฝนตกหนักมาก

ส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยตอนล่างนะคะตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ ลงไป
ทะเลมีคลื่นสูงประมาณสองเมตรนะคะบริเวณที่มีฝนฟ้าขนองมีคลื่นสูงมากกว่าสองเมตร
นั้นชาวเรือบริเวณอ่าวไทยเนี่ยตอนล่างควรจะเดินเรือควรระมัดระวังในช่วงวันที่ สิบแปดถึงยี่สิบ ธันวาคมนี้นะคะ

ขณะที่ช่วงวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึงวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคมนี่นะคะประเทศไทยตอนบนอุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียส
สำหรับภาคใต้ก็มีฝนลดลงนะฮะบริเวณอ่าวไทยก็ในตอนล่างนี้ก็ กำลังก็อ่อนลงด้วยเช่นกัน
โอเคนี่ไงล่ะมันก็จะเริ่มเย็นขึ้นเท่านั้นเองสิบแปดถึงยี่สิบเอาอีกนะ เต็มที่ นะ
ไปดูอีกเรื่องหนึ่งนะครับก็บอกแวบแรกนี่มีสะดุ้งเลยนะฮะ บอกว่าหุ่นชายหญิงไม่มีหัวนั่งโพสท่าอยู่ริมทาง อะไรฮะอะไร
สมุทรปลาการครับก็โพสต์ภาพหุ่นโชว์เสื้อไม่มีศีรษะถูกนำมาทิ้งไว้ริมทาง
ถนนสุขสวัสดิ์วัดแหลมฟ้าผ่าเนี่ยตั้งแบบนี้ อันนี้หลอนจริง บ้าแต่รูปร่างดีขนาดนี้
สมุทรเจดีครับสมุทรปราการพร้อมข้อความบอกว่าเข้าไปกลางคืนคือมีหลอนแน่นอน ซอยวัดแหลมพระสมุทรเจดี หลอนจริง
ซึ่งหลังจากที่โพสต์ดังกล่าวถูกแชร์ไปนะครับมีผู้เข้ามาวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างมากมายนะครับ
หลายคนบอกว่าขนาดผ่านบ่อยๆยังไม่ชินสะดุ้งทุกครั้งที่มีแบบที่เห็นแบบนี้นะฮะ อ๋อค่ะ
เมื่อวานนี้ผู้สื่อข่าวก็เลยลงพื้นที่ไปตรวจสอบหุ่นชายหญิงเหล่านี้ มีทั้งคนมาตั้งโพสต์ท่านะฮะริมถนนสุขสวัสดิ์
ที่มีคนมาตั้งโพสต์เนี่ยฮะอยู่ที่ริมถนนสุขสวัสดิ์นะครับเป็นวัดแหลมฟ้าผ่าจังหวัดสมุทรปราการ
เขาบอกว่าไปดูดูแล้วเนี่ยนะครับรวมไปถึงชิ้นส่วนต่างๆเนี่ยเขาบอกเยอะทีเดียว ไปสอบถามในชาญรอดประเสริฐนะฮะอายุ หกสิบแปด
แปด ปีเป็นชาวสุพรรณบุรีเจ้าของหุ่นบอกว่าตนเองเนี่ยมีอาชีพรับเหมาซื้อของเก่าเมื่อสามปีที่ ผ่านมาเนี่ยครับ อืม เอาหุ่น
ตอนได้ไปรับเหมาซื้อหุ่นจากห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งมากกว่าสามร้อยตัวนะครับคือซื้อมาทำไมเยอะขนาดนั้น
ก็เลยนำมาตั้งขายบริเวณหน้าบ้านตัวละ ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน บาท แล้วแต่สภาพที่มันจะเกิดขึ้น
ซึ่งตนเองก็ไม่ได้คิดอะไรนะฮะจนกระทั่งมีคนนั้นผ่านไปผ่านมาแล้วก็ถ่ายรูปไปโพสต์บนโซเชียลว่าน่ากลัว
ชาญเจ้าของเนี่ยบอกนะครับว่าจุดดังกล่าวช่วงกลางคืนเนี่ยจะมืดมีแสงไฟหน้าบ้านของตัวเองสลัวๆนะครับ
ประจวบกับกองหุ่นที่ตนกองเอาไว้อยู่ใกล้กับศาลเจ้าแม่พิกุลทอง เขาบอกห่างกันไม่ถึงยี่สิบเมตรเนี่ยแหละ
ชาวบ้านบริเวณนั้นก็เลยกลัวกันแต่พอนานขึ้นก็ใช้ชีวิตกันปกติไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ที่มันแบบแบบเหมือนคนเลยสิ เขามีค่ะเคยซื้อเหรอ
ไม่เคยก็เห็นเขาโฆษณาเธอซื้อสิ

มันเป็นคนใจดำอมหิตอย่างนี้

อะไร กัน เมื่อวานพี่เหมียวด่านางเอกใครอะ
ก็ฉันบอกไปแล้วไงนี่ไง มันข่าวนานมาก

จะบ้าเหรอ ก็เรื่องนี้ฉันเล่นด้วย คนที่คุณชอบ

แต่ครั้งหน้านางเอกตัวท็อปหมด
หน้าช่วงหน้าช่วงหน้า บนเวทีคอนเสิร์ตเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาเจอกันฮะ
ก็เรียกได้ว่า งดงามมากๆนะคะ กับ ปั้นจันเนาะ
ตอนนี้ก็จะเป็นพระปั้นจันทร์นะคะ
มีฉายาว่าธรรมโชโตซึ่งก็ได้บวชเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
วันที่ สิบแปด ธันวาคมนะคะ ที่วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามราชวิหารค่ะ
ซึ่งก็ได้ฉายาอย่างที่ได้บอกไปแล้วนะฮะก็รู้แจ้งแห่งธรรมแปลว่ารู้แจ้งแห่งธรรม
ในเมื่อวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคมเนี่ยก็ได้เข้าพิธีปลงผมนะฮะภาพนี้นะคะ
กล้องปิยะเขาก็ไปนะ น้องรัก ไปสิเป็นน้องรักเขาเลย
แล้วก็ปฏิบัติธรรมเพื่อธนุบำรุงพระศาสนาแล้วก็สร้างบุญกุศลในครั้งนี้
ก็ขอให้ทุกท่านร่วมอนุโมทนาสาธุกันด้วยนะคะสา

นั่นไง นานไหมบวชนานไหม บวชนานไหม สิบห้าวัน
เอ้าเรียกเอาว่าทำเอาชาวเน็ตไม่ได้หลับไม่ได้นอนกันเลยนะ
กับประเด็นเมาส์นางเอกชื่อดังเบอร์ต้นของทางช่องดังร่วมคอนเสิร์ต
ช่องที่จัดคอนเสิร์ตก็มีอยู่แล้วล่ะอย่างที่รู้เพิ่งมาฮะ

ที่หนิงปณิตาจัดไงเธอเออใช่ไหมล่ะ ใช่ไหมล่ะ มีซีนโชว์เพียงนิดเดียว
เป็นนางเอกแต่มีซีนโชว์เพียงนิดเดียวโดยมีเพจหนึ่งเนี่ยได้ออกมาเผยเรื่องราวแซ่บ
ของนางเอกเซ็กซี่ตัวท็อปผ่านเฟซบุ๊คว่าหลายวันก่อนมีคอนเสิร์ตงานหนึ่ง
เมื่อวันที่สิบธันวานะมีแฟนเนี่ยซื้อบัตรนั่ง
แต่ดันได้บัตรนอนพี่หนุ่ม ได้นอนก็เลยเพราะที่นั่งว่างเพียบ
แถมในคอนเสิร์ตเนี่ยถ้าป่าซุปตาน่ะไปคอนเสิร์ตไหนปกติก็จะเต็มทุกรอบ
ถูกต้องไหมแต่คอนเสิร์ตนี้บัตรไม่เดินไม่วิ่ง
เหมือนจัดสังสรรค์ตามภาษาคนกันเองบนเวทีก็มั้ง
นักร้องเสียงเพราะนักร้องเสียงเพ้นนักร้องลิปซิมครบวงจรทุกรูปแบบ
ได้ข่าวว่าหลังเวทีก็ปั่นป่วนก็ไม่ใช่น้อยทำเอาผู้จัดละครสุดสวยว่ะ

ใครวะ อ๋อคุณหนิงเหรอ ก็หนิงไง
ผู้จัดละครสุดสวยนะที่มาช่วยดูแลงานปวดหัวร้องไห้

เขาบอกว่าปวดหัวจนต้องร้องไห้

แล้วไง ไม่แล้วยังไง หนุ่มตาชั่ว

พูดอย่างนี้เดี๋ยวเขาโทรมาว่าคุณอีกแล้วคุณไปพูด

บนเวทีแบบอึดใจเดียวเนี่ยชีก็กระโดดลงเวทีหายตัว
ไปอย่างไร้ร่องรอยไม่พูดอะไรบนเวทีสักคำนี่ขนาด
เป็นตัวแม่นะอยู่มาตั้งนานนมแต่ได้ขึ้นโชว์เหมือนตัว
ประกอบหนักไปกว่านั้นชีต้องไปลากเก้าอี้ปีนขึ้น
ไฮโดรลิกเองด้วยนะ ไม่มีคนไม่มีอะไรส่งนะ อืม อ้าวเหรอ
ต้องไปลากเก้าอี้ปีนเองนะฮะเท่านั้นยังไม่พอเพราะ
คนคุมเครื่องมือเนี่ยไม่กดให้เพราะคิดว่าชีเนี่ย
ไม่ใช่ดาราว่ะมีอย่างนั้นด้วยเหรอ?
บางคนบางคนคุมไฟเขาไม่รู้นะแม่แต่งหน้าเหมือนกัน
ไม่รู้เลยว่าใครเลยเนี่ย ฮะ

เขาว่ากันว่าเอาจริงนะ
จะว่าไปแล้วชีก็ไม่น่าจะเป็นลูกรักลูกเลิฟสักเท่าไหร่ผลงานปี
นึงก็ออกมาให้ดูน้อยนิดนะโอ๊ยไม่ใช่แล้วล่ะ
น้อยนิดเขาบอกว่า ถ้าสิ้นปีนี้ ชื่อชีหลุดลอยไปอยู่ที่อื่น
เจ๊หว่างก็ไม่แปลกใจหรอกค่ะเข้าใจหัวอกดาราตัวพ่อตัวแม่
ว่าทำไมถึงต้องเก็บกระเป๋าเพ่นหนีกันไปหมดหลังจากนั้นก็มีชาวเน็ตนะฮะ
เข้ามา อยากจะรู้ไงว่าเป็นใคร แล้วก็ชี้เป้าว่าสาวคนนั้นคือใคร
ซึ่งส่วนใหญ่เดากันไปเองว่าเป็นนางเอกสาวช่องมากสี
ที่เตรียมจะหมดสัญญาเร็วๆนี้ ใครวะ
ผมก็ไม่ค่อยได้ดูละครด้วย ใครวะ ใคร เอาฉันไปรู้ได้ไงล่ะ
แล้วทำไมคุณแม่รู้จักผู้จัดละครสุดสวยแต่คุณแม่ไม่รู้จักคนนี้ล่ะ
ก็นี่ทำงานกับฉันทุกวันไง บ้าดาราช่องเจ็ดเราไม่รู้จักเรามีใครบ้าง
ทุกวันนี้แทบจะไม่รู้จักดาราที่คุณรู้จัก

ก็มีคอนเสิร์ตใครจัดก็มีช่องเจ็ดจัดอยู่วันที่สิบธันวาที่ผ่านมาเนี่ย

พี่เบิร์ตส่งไลน์มาบอกหน่อยว่าใครผู้หญิงคนนี้
พี่เบิร์ตก็ไม่น่าจะรู้จริง

พี่นกน้อยน่าจะรู้ไหม เอาไป

แต่คนนี้เขาก็คิดว่าเขาแบบเป็นเบิร์ตใหญ่ไง

เดี๋ยว เดี๋ยวพักก่อนแล้วค่อยบอกนะ แต่เขาก็

แต่หนูไม่รู้ว่าเขาเนี่ยถึงขั้นต้องแบบว่า

คือถามว่ามีซีนที่ไม่พอใจอะมีมีซีนบนเวทีน้อยคือเหมือนไม่มีใครโบรว่าเป็นตัวแม่อะ
สมมุติถ้าเกิดอะอย่างถ้าเกิดเป็นตัวแม่เนี่ยอาจจะต้องโหนสลิงลงมานั่งบนพระจันทร์เอยอะไร
แต่นี่คือแบบเดินมาดื้อๆก็คือเขาก็มีไฮดรอลิกให้ขึ้นมาก็ก็ ดีแล้ว นั่งบนพระจันทร์ตกมาแต่หายุ่งเลย อุ้ยเดี๋ยวนี้เขาไม่นั่นแล้ว อย่ามีคนเดียวแต่ปรากฏว่าก็มีเด็กลูกเล็กเด็กแดงวิ่งมาเต็มบนเวทีด้วย
นางก็เลยไม่ get เพราะบนเวทีเต้นเซ็กซี่ไงแต่ไม่คนไม่มีใครโฟกัสเอาก็มีอายุแล้วใครจะไปดูเขาก็ต้องดูเด็กๆเซ็กซี่กว่า เอาคนนี้มีอายุ
แล้วเหรอ ก็ก็หมายว่าถ้าเกิดถ้าถ้าเทียบตามแบบ
เด็กที่มาใหม่ทุกวันมันอายุสิบกว่ายี่สิบเอ็ดยี่สิบสองเนี่ยนางเอกอะ
วันนี้เขามีนางเอกเต็มช่องยี่สิบกว่านะ

มันไม่มีอายุนะอย่างนั้นพวกฉันก็เรียกว่าเท่ากันแล้วล่ะ ก็ไม่
แต่ถามว่าถ้าเกิดยังเป็นนางเอกที่เขาคิดว่าตัวเป็นตัวท็อปอยู่

ละครนางเพิ่งดังไปไม่ใช่เหรอเธอ

ไป ใช่มันควรที่จะเยอะกว่านี้หน่อย โอเค

ใช่ก็บอกแฟนรอคอยได้ดูภาพครอบครัวเท่านั้นเอง

เลสซิ่งดูดิหน้าตาน่ารักจริงๆเลยอะ

เขาพูดรู้เรื่องหมดทุกอย่างเมื่อวานเนี่ยนางคุย
มีความพ่อกับแม่ผสมกันอย่างลงตัวเนอะ

ยาย่าพาฟินวันเกิดคุณณเดชน์นะครับ

หนุ่มยาย่าพาฟินวันเกิดณเดชน

เขาบอกว่าเป็นปาร์ตี้ที่อบอุ่นแล้วก็น่ารักนะครับ

นะฮะคือคุณณเดชน์พระเอกสุดฮอตนะฮะ
เป็นวันเกิดของคุณณเดชน์เขา

มีแต่คนรักและเพื่อนสนิทมาร่วมสังสรรค์เฮฮา

ทั้งนี้นะครับพี่อาผู้จัดการส่วนตัว

ณเดชน์น้องรักณเดชน์เป็นต้นแบบของนักแสดง
ณเดชน์เป็นตัวอย่างที่ดีในการทำงานให้กับน้องๆ

ปีนี้ณเดชน์โตขึ้นมีวุฒิภาวะมากขึ้น

รักษาไว้แบบนี้ตลอดไปนะ

บอกวันนี้ก็ขอให้ณเดชน์มีแต่ความสุขทำอะไร

หลังจากหัวใจกลับมาเป็นสีชมพูนะ
ครอบครัวก็กลับมาพร้อมหน้าพร้อมตากัน
ภรรยาสาวร็อกเกอร์สุดเก่าเนี่ยเสกโลโซ
ชื่อว่าการวิพากรก็กลับมาดูแล
อัพตัวเองสวยงามขึ้นมาทันที
ขึ้นเตียงผ่าตัดอัพหน้าใหม่ใช้ไรกว่าเดิม
จนต้องพักรักษาตัวอยู่สักพักหนึ่งค่ะ

ก็ล่าสุดนะฮะพร้อมพร้อมเผยหน้าใหม่นะ

โดยสาวการได้โพสต์รูปตัวเองเนี่ย
หลังจากทำศัลยกรรมเสร็จแล้วเรียบร้อยนะฮะ
แผลหายดีแล้วก็เลยลงในอินสตราแกรมนะ
พบกับแคปพร้อมกับแคปชั่นที่บอกว่า
โห หน้าโคตรเดี๋ยวโกงอายุได้อะ
เกือบตั้งยี่สิบปีแน่เขาบอกอย่างนี้

ไม่ใช่มันต้องให้เลือดมันหมุนเวียน คือคือที่ คือรัดทำไมอะ
รัดไม่ให้มันเข้าทรงไง ให้มันเข้าทรง

ไม่เราไม่เคยนะเราไม่รู้เรื่อง

ไฮโซหนุ่มภูผาเตชะนรงค
เพื่อดึงสติสื่อบันเทิงชื่อดังเนี่ย
เรื่องการเขียนข่าวหัวข้อข่าว
เกี่ยวกับแฟนสาวดีกรีนางเอกมิ้นท์ชาริดาเนี่ย
ทำนองว่าแฟนสาวของตนเสียหายมามากแล้ว
กับการโยงเธอเข้าไปผัวพันกันกับชีวิตส่วนตัว
ของสงการเตชะนรงค์พี่ชายแท้ของตนเองเนี่ย

ล่าสุดมิ้นท์ชาริดาเนี่ยก็เผยถึงเหตุการณ์วันนั้น
ตัวเองก็รู้สึกปรงแล้วก็ชินกับการถูกโยงมานานแล้ว
แล้วฝ่ายชายอาจจะมองว่าเป็นเรื่องดังกล่าวไม่เป็นความจริง
ที่สำคัญเนี่ยระยะเวลาก็ผ่านมานับปีแล้ว
อยากจะอธิบายทุกฝ่ายเนี่ยเข้าใจตรงกันมากกว่านะฮะ
ซึ่งเธอเองก็ขอบคุณภูผาเป็นอย่างมากที่ออกมาช่วยอธิบาย
แล้วก็อยากจะขอชาวเน็ตให้เข้าใจเธอด้วยอะไรอย่างเงี้ย อืม หล่อนะ หล่อ

โปรดติดตามตอนต่อไป